อีกหนึ่งนักร้องนักแสดงสาวคนนี้
ก็มีเรื่องให้หัวร้อนอีกแล้ว
หัวร้อนกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะคะ
เรียกได้ว่าหัวเสียหัวร้อนต้อนรับปีใหม่กันไปเลย
หลังจากที่เธอเนี่ยโดนมือดี
ถ้อยคำด่าทอหยาบคายและลามก

แล้วก็ไม่ได้เพิ่งทำคือทำมานานแบบนี้กว่าห้าปีแล้ว

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเธอตัดสินใจ
เดินทางแจ้งความเอาผิดกับนักเลงคีย์บอร์ด
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทแจ้งวัฒนะ
เพราะเธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายไม่ปลอดภัย
ซึ่งตั้งใจจะดำเนินการเอาผิดบุคคลดังกล่าวให้ถึงที่สุด
เนื่องจากว่าเคยมีการพูดจากับคู่กรณีมาแล้วด้วย
รวมทั้งคุณแม่ของคู่กรณีก็คุยแล้วแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ
หลังจากนี้เธอบอกเลยว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วกัน
ถ้าเกิดเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วก็ยังทำเหตุการณ์ซ้ำแบบนั้นอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจจัดการ
มาพูดมาคุยแบบนี้เนี่ยทำไมไม่เอาความสามารถตรงนี้
ไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์ดีกว่านะคะคุณผู้ชม